ปลายเดือนนี้ค่ะมีคิวที่จะลงแข่งขัน

ศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบ ซึ่งโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกนะคะว่าช่วงนี้ค่ะ
เน้นให้นักกีฬา ฟื้นฟูสภาพร่างกายเป็นหลักส่วนการเลือกตัวผู้เล่นที่จะไปแข่งขันในรายการนี้นะคะ
จะดูนักกีฬาที่มีทักษะความเหนียวแน่นเพื่อเพิ่มคุณภาพเกมรับ
เพราะว่าสไตล์การเล่นของทีมในเอเชียแตกต่างกับทีมในยุโรปค่ะ
ขณะที่เป้าหมายของสมาคมนะคะ ขั้นต้นก็คือจะต้องติดท็อปโฟร์ให้ได้
หลังจากนั้นถือว่าเป็นกำไรของทีมค่ะ
เราก็ต้องมีเอานักกีฬาที่มีทักษะเรื่องของความเหนียวแน่นเข้าไปช่วยด้วยนะครับ
เพื่อเพิ่มคุณภาพเกมรับเพราะว่าเกมในเอเชียเองเนี่ยมันจะต่อสู้ในเรื่องของเกมรับมากกว่าเกมรุกครับ
ข้อที่สำคัญที่สุดนะครับเราคงจะต้องเป็นเรื่องในเรื่องของการพัฒนาระบบทีมเราเอง
แล้วก็เรื่องของการดูเก็บข้อมูลของคู่ต่อสู้เพื่อจะเตรียมเพื่อในเรื่องของการคัดเลือกรอบสองอีกทีของโซนทวีปครับผม
แฟนกีฬาก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยนะคะ
แข่งขันที่เกาหลีใต้ สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนๆกีฬาได้เชียร์นักตบลูกยางสาวไทยทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันเลยนะคะ